จากการเมืองนะคะมาดูเรื่องของระบบสาธารณสุขกันหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน
มีกรณีที่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยไปฝึกซ้อมฟุตบอล
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้วก็เสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเนี่ย
โดยเพื่อนเนี่ยนะคะได้โทรศัพท์แจ้งแล้วแต่ปรากฏว่ามาช่วยไม่ทัน
ก็เลยเสียชีวิตทางด้านสมาคมเวชศาสตร์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทย
ก็เลยมีการเสวนาขึ้นมานะคะในเรื่องของไทยถึงเวลาพัฒนาระบบรับมือผู้ป่วยฉุกเฉิน
ก่อนสายเกินแก้แล้วหรือยังแล้วก็มีคำแนะนำต่างด้วยนะคะ
โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สรรหัตถีรัตน์นายกสมาคมเวชศาสตร์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทย
เปิดเผยในเวทีเสวนานี้ล่ะค่ะหลังจากที่มีกรณีการเสียชีวิต
ของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยจากอาการหัวใจวายขณะที่ซ้อมอยู่ในสนามกีฬากระทรวงสาธารณสุขเองนี่แหละค่ะ
บอกว่าข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
พบว่าอาการสำคัญอาการสำคัญที่รับแจ้งในผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาล
มีมากถึงร้อยละเจ็ดสิบสอง อาการเสียชีวิตในผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลร้อยละสิบเอ็ด
จึงขอแนะนำนะคะว่าเมื่อเกิดเหตุจะต้องแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
และระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาให้ปั๊มหัวใจอย่างถูกวิธีเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิต
ไม่ควรย้ายผู้ป่วยเองเพราะอาจจะทำให้ขาดช่วงการปั๊มหัวใจ ครับ
พอถึงเวลาแล้วที่ท่านได้เห็นเขาฟุบหมดสติต่อหน้าแล้วหยุดหายใจ
มันมีวิธีเดียวเท่านั้นน่ะที่ท่านจะทำให้เขาฟื้นคืนชีวิตใหม่ได้
ก็คือการกดหน้าอกนะฮะกดกดกดกดกดไปเรื่อย
จนกว่าทีมกู้ชีพจะมาช่วย ขณะที่ผู้ชายที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี
หรือผู้หญิงหลังหมดประจำเดือนก็ควรที่จะพกยาแก้อาการหัวใจขาดเลือด
หรือยา ไอ เอส ดี เอ็น ติดตัวไว้ประมาณสองเม็ดนะคะยานี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ราคาเม็ดละสองบาทพร้อมขอให้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
พิจารณาประกาศให้ยา ไอ เอส ดี เอ็น เนี่ยเป็นยาสำหรับปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
โดยนายแพทย์สมชายกัญจนสุดอุปนายกสมาคมเวชศาสตร์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทยบอกว่า
ควรจัดให้มีการประเมินความเสี่ยงของแต่ละพื้นที่ที่เสี่ยงของผู้ป่วยฉุกเฉิน
อย่างเช่นสถานที่ออกกำลังกายสนามฟุตบอลหรือสถานที่ประชุมที่มีความเครียด
และควรเตรียมความพร้อมของระบบการช่วยเหลือในสามมิติ ก็คือเรื่องของความรวดเร็ว การเข้าถึงบริการ
และการนำส่งไปยังสถานพยาบาลที่เหมาะสมส่วนกรณีของอดีตนักฟุตบอลคนนี้นะคะ
ก็มีการโทรศัพท์แจ้งเข้าไปในหนึ่งหกหกเก้านี่แหละเหตุเกิดประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
หลังจากนั้นสามนาทีได้รับเรื่อง และถัดจากนั้นประมาณสี่นาทีก็รถส่งออกมาแล้วเพียง ครับ
แต่ว่ามีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็เลยอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นนะคะ
เขาจึงหยิบเรื่องนี้มาอยู่ในวงเสวนาเนอะ